เป็นห่วงนะคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงบ้านเราวันนี้เลยนะคะ
ถ้าหากว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับอาการอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ
เดี๋ยวแมททิวจะรีบแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ สวัสดีครับ ผมแมทธิวครับ
ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับ
ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าเลย
สอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของภรรยาของคุณแมททิวก็คือคุณลิเดียเนี่ยนะ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้มากเพราะว่ากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลกันอยู่
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะติดมาจากตอนที่ไปญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ากลับมานานแล้ว
กลับมาตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้ามกราคมแล้ว
ขณะนี้นะทางครอบครัวเลยก็คือทั้งแมททิวลิเดียแล้วก็ลูกทั้งสองคน
ต้องเริ่มที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะคะโดยเมื่อวานนี้ทั้งแมททิวแล้วก็ลีเดียเนี่ย
ได้มีการโพสต์ว่าจะปิดค่ายมวยคงสิทธาของตัวเองเป็นเวลาหนึ่งวัน
ก็คือวันนี้วันที่สิบสามมีนาคมเพื่อที่จะทำการฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ
ต่อยมวยกับสามีแบบนี้ก็เลยทำให้ทั้งเพื่อนแล้วก็แฟนเนี่ยเป็นห่วงกันมาก
โดยเฉพาะอีกสองคนในครอบครัวก็คือลูกน้อยทั้งสองคนก็กลัวว่าจะมีอาการเสี่ยงไปด้วย
แล้วก็พากันอวยพรว่าอ้าวให้ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยก็แล้วกัน
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะช็อกวงการบันเทิงเหมือนกันนะ
เมื่อเช้าเราช็อกวงการฟุตบอลกันไปแล้วใช่ไหมคุณยังไม่หมดค่ะ
พระเอกดังอย่างบอมธนินเองเนี่ยนะคะก็โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยบอกว่า
กำลังรีบไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า เหตุเพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะ
ภายหลังนะคะนี่สำหรับบอมธนินนะคุณผู้ชมยังไม่ได้หมด
พี่หนูเล็กเนี่ยโพสต์คลิปเหมือนตัวเองแบบจะร้องไห้
รู้สึกมีภาวะเครียดมากเพราะว่าอยากจะไปตรวจ

แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อยากให้เป็นกำลังใจให้กับเธอ
ยังไม่หมดค่ะ คุณอาร์ตพระสุทธิ์ ยังมีอีกหนึ่งคน
ก็ออกมาโพสต์คลิปแล้วว่าเดี๋ยวจะไปตรวจนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสได้ไปต่อยมวยที่ค่ายมวยของคุณแมททิวมา
เออนะดูความคิดเห็นชาวเน็ตนะคะ
เป็นห่วงอยู่สองคนนะคะคือดีแลนด์แล้วก็น้องเดมี่
ใช่กำลังเด็กเลยแล้วโรงเรียนของดีแลนด์ก็ปิดแล้วด้วยโรงเรียนนานาชาติ
คุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณแมททิวนะคะ